ในวันนี้นายกรัฐมนตรีของไทยได้หามรือแบบทวิภาคีกับประธานาธิบดีของจีน

ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน
ระหว่างเดินทางเข้าร่วมประชุมผู้นำ จี ยี่สิบ ณ นครหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
หลังเสร็จสิ้นการหามรือพลตรีวิรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า

และจีนควรจะส่งเสริมการติดต่อประสานงาน
และแสวงหาความร่วมมือเพื่อที่จะหาทางรับมือกับการท้าทายอย่างเหมาะสม
รวมไปถึงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาความร่วมมือ
เพื่อเป็นผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศและเอเชียโดยรวมนะครับ
นี้จีนให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความสัมพันธ์กับไทย
ในการผลักดันความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านระหว่างทั้งสองฝ่าย
ให้พัฒนาก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งครับ
ขณะที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในปีนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวขอบคุณชาวจีนที่เดินทางไปท่องเที่ยวเมืองไทยเป็นจำนวนมากครับ
โดยย้ำว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ของไทยดูแลชาวจีนเป็นอย่างดี
ขณะที่ความร่วมมือในการขนส่งระบบรางระหว่างไทยกับจีนจะต้องดำเนินการต่อไป
แต่ที่เกิดปัญหาความล่าช้าเพราะว่าติดขัดเรื่องของข้อกฎหมายบางประการ ขณะที่การกำหนด
แล้วก็ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะเข้าร่วมพิธีปิดการประชุม
จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น นายกรัฐมนตรีและภริยาก็จะเดินทางพร้อมคณะนะครับ
เดินทางไปยังเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เพื่อเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ต่อไปครับ